แต่คู่นี้ค่ะไม่ค่อยหวานออกสื่อสักเท่าไหร่เลย
สำหรับมาริโอมาวเลอร์และจันจิจันจิรา
แต่คุณผู้ชมรู้ไหมว่าคู่นี้เนี่ยเขาคบหาดูใจกันมาเกินเจ็ดปีแล้ว
ข้ามผ่านเลขอาถรรพ์เลขเจ็ดมาแล้ว
เหมือนลืมไปเลยนะว่าคู่นี้คบกันนานเพราะว่ารูปคู่ไม่ค่อยมี
ใช่เพราะเขาไม่ค่อยหวือหวาไม่ค่อยเปิดตัวอะไรสักเท่าไหร่นะคะ
แต่ก็เลยเลขอาถรรพ์เจ็ดปีมาแล้วก็เลยต้องถามสักหน่อยว่า
คบกันมานานขนาดนี้แล้วมีมองหรือว่าวางแพลนเรื่องแต่งงานอะไรกันบ้างหรือยัง
เพราะจากโมเมนต์ที่ทั้งคู่เล่นแล้วก็ดูแลสองจิ๋วมีก้ามีย่า
ก็ดูน่ารักแล้วก็น่าเอ็นดูสุดเลยนะคะ
งานนี้หนุ่มมาริโอรีบตอบอย่างไวเลยว่ายังไม่คิดถึงขั้นนั้น
และยังไม่เห็นเขารางในความเป็นแดดดี้ของตัวเองเลยล่ะค่ะ
ยังไม่เห็นพี่ ก็ยังไม่รีบอะครับ ยังไม่รู้จะรีบไปทำไม
เล่นกับมิก้ามิย่าก็ดูน่ารักเลยไม่คิดถึงแทน
โอ้โหเลี้ยงยากมากครับพี่อุ้มแป๊บเดียวก็ร้องแล้ว
ดูไม่น่าจะรอดครับพี่ตอนนี้ครับเพราะว่าเลี้ยงแบบตัวเล็กสองคนก็แบบ แบบเหมือนเขาอาจจะไม่คุ้นกับโอ้ด้วยแหละครับ
ยังไม่เห็นลางจ้ะยังไม่เห็น ล่า daddy อะไรอย่างงี้ ล่า daddy โอ้โหอย่าพึ่งเลยครับอาจจะขอเวลาอีกสักหน่อยยังไม่ใช่ช่วงนี้
โหอีกสักหลายปีวะ มันติดอะไร ครับ ติดอะไร ติดที่ผมเนี่ยพี่ยังเลี้ยงไม่ได้ครับ โอ้ยไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยติดที่เขาเองสงสัยช่วงนี้จะต้อง
ลองฝึกเลี้ยงลูกของพี่ป๊อกมากกี้บ่อยนะคะน่าจะดีขึ้นนะคะ